นี่ค่ะดาราสาวคนสวยซีริต้าเจนเซ่นของเราเนี่ย

เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่เขาบินไปฮ่องกงพร้อมแฟนหนุ่มคุณกรณรงเดช

คือเครื่องบินขัดข้องอย่างหนักจนไม่สามารถขึ้นบินได้ค่ะ
เขาลือกันถึงขั้นว่าสภาพอากาศที่ฮ่องกงเนี่ยแย่มากเลย
คือวิทย์จะทำให้แบบเครื่องเจ็ตเนี่ยตกได้เลยนะคุณ
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยรีบติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของศรีริต้านะคะ
เครื่องบินเจ็ตมันแค่ขัดข้องกระทันหันก็คือขึ้นบินไม่ได้ค่ะ
นักบินก็เลยหวั่นใจว่าจะเกิดเหตุอันตรายนะ
ทางคุณกรกับริต้าเองก็เลยขอเปลี่ยนมาขึ้นเครื่องบินเป็นของสายการบินไทยแทนนะคะ
แล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพช่วงประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
และตอนนี้นะก็ปลอดภัยดีด้วยขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงนะคะ
ก็คือเขาบินไปเที่ยวฮ่องกงกันด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
แล้วก็มีข่าวว่าเครื่องบินเจ็ตมีปัญหา
ก็คือจริงแล้วคุณริต้ากับคุณกรยังไม่ได้ขึ้นบินมา
ก็หายห่วงกันได้นะคะสำหรับแฟนชาวไทยที่กำลังเป็นห่วงอยู่นะ